ปรากฏว่าโอ้โหต้องทิ้งทุกอย่างเลยฮะ

เราปล่อยคลิปได้ไหมเพราะเขาเห็นเป็นจอราเข้
และมันไม่ใช่มีตัวเดียวมันมีสองตัวเอาไปดูคลิปหน่อยตอนที่เขาถ่ายได้นะฮะ
เจอแล้วครับ ตุ๊กแก นี่ว่ายน้ำ
ไปไหนครับพี่ ไปไหนฮะอุ๊ยใหญ่นะเนี่ย
ไม่ใช่ตัวเล็กๆเลยบึงเสนาครับ
โอ้โหพี่ยังติดตลกได้เจอแล้วครับตุ๊กแก่
ถ้าเกิดว่าไม่มีลูกศรชี้แล้วบอกจราเข้เอาจริงดิฉันดูคลิปดิฉันก็ไม่รู้อะ
เราดูแบบในจอไงเราไม่รู้แต่ว่าคนที่ไปตกปลาจริงคุณแทบจะทิ้งเบ็ดเลยนะฮะ
เหวี่ยงไปให้มันกินเบ็ดเอาไหม
แล้วก็ตกมันขึ้นมา เอามาทำอะไรดี เอามาทำอะไรดีคุณ
แต่อยากให้หน่วยงานเข้ามาตกจราเข้หน่อยนะฮะเพราะมันมีสองตัวฮะ
นี่คุณผู้ชมฮะมีคนก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะฮะ
และระบุพิกัดบึงน้ำขนาดใหญ่อยู่ใกล้กับอบตแควร์น้อย
ตำบลแควร์ใหญ่อำเภอเมืองนครสวรรค์นะฮะ
โดยจะมีทางรถไฟและถนนในหมู่บ้านขั้นไว้ระหว่างแม่น้ำน่านนะครับ
ทีนี้เจ้าของคลิปฮะน้องสุวิชาจันทรเล่าให้ฟังบอกแบบนี้
หลังเลิกงานนะพี่ผมก็มาตกปลาแล้วครับ
เป็นปกติผมชอบมาตกปลาตรงนี้ขณะที่ตกปลาอยู่ที่บึงน้ำตรงนี้นะฮะ
เห็นอะไรแว๊บมันโผล่หัวออกมาเอ๊ะปลาก็ไม่ใช่ตุ๊กแกก็ไม่ใช่
ยาวประมาณเกือบสองเมตรนะคุณมันไหว้คู่กันมา
แค่ตัวเดียวไหว้มาเราก็ขนลุกแล้วแต่นี่มันไหว้คู่กันมา
มันมีพี่ใหญ่ก็คือตัวใหญ่กว่ากับเจ้าตัวเล็กตัวเล็กกว่าฮะ
ทีนี้ก็เลยรีบหยิบโทรศัพท์มาถ่ายคลิปเลย
ขณะถ่ายคลิปนะจราเข้ตัวใหญ่ว่ายน้ำมาทางที่เขาอยู่
ทีนี้รีบทิ้งเบ็ดทิ้งกล้องไม่ทิ้งนะมือถือไม่ทิ้ง
แต่ปิดกล้องไว้ก่อนดีกว่าวิ่งหนีก่อนดีกว่ากลัวจะได้รับอันตรายนะ

ไม่เคยแต่รู้ว่าแต่คือดิฉันไม่รอให้เห็นดิฉันวิ่งก่อน
เวลามันวิ่งไล่มันวิ่งสี่ขานะ
คนสองขาวิ่งกันแทบไม่ทันเหมือนกันนะฮะ
นี่แล้วก็นำคลิปนี้มาโพสต์เตือนภายในกลุ่ม
เกรงว่าจะมีคนไม่รู้มาตกปลาไม่เท่าไหร่
เพราะว่าตีเบ็ดเอาใช่ไหมแต่ถ้ามันลงข่ายนะคุณ
ต้องลงไปทั้งตัวนะหรือบางคนดำน้ำยิงปลา
อาจจะต้องระวังมากยิ่งขึ้นนะครับ
เห็นน้องว่ายน้ำมาแหละตอนแรกคิดว่ามีตัวเดียวครับ
มีมีสองตัวคือตัวเล็กเขาว่ายน้ำหนีไปก่อนครับ

ผมก็เลยขึ้นบนถนนครับกลัว
คือวันอาทิตย์วันหยุดงานพอดีครับไปบ้านครับ
ก็เลยแวะเห็นครับก็เลยตีลองตีดู

บอกว่าเขาหาปลาในบึงแห่งนี้เป็นประจำนะ

แต่ระยะหลังมันมีผักตบชาวาและก่อย่าขึ้นเยอะนะครับ
ทำให้อาจจะมองเห็นตัวอะไรแปลกนานาเยอะ

ไอ้จราเข้สองตัวนี้มันน่าจะออกมาจากนี่กอผัก
แดดอยู่บนกอผักตบเหมือนกัน ทีนี้ครับ อยากจะให้ทางหน่วยงานเนี่ยเข้ามาจับหน่อย
เพราะว่ากลัวเรื่องความปลอดภัยของคนในพื้นที่แล้วก็อ่างเก็บน้ำตรงนี้
มันสามารถเชื่อมต่อไปยังแม่น้ำน่านได้
หากมันหลุดออกมาจากอ่างออกมาจากบ่อเก็บน้ำนี้
แล้วไปเข้าแม่น้ำน่านเนี่ยมันจะเป็นอันตรายต่อไปนะคุณ

คราวนี้มาสองตัวเท่าที่จับภาพไว้ได้นะฮะ